เมาแล้วคงพูดจาไม่เข้าหูกันนะนะ
มีการเอาของมีคมฟันจนหลังเวอะเลย
นี่ขณะหัวหน้างานนะไปบอกยังถามหัวหน้างานเลย
หรือจะเอากับผม ทีนี้เมื่อคืนค่ะคุณผู้ชมเที่ยงคืนกว่า
เจ้าหน้าที่บุกไปเลยดูปฏิบัติการนี้หน่อยค่ะ
ออกมา อย่าให้ต้องเข้าไปเองเออ อยู่เฉย อยู่เฉยอยู่เฉย เฮ้ยมึงคุมดิ อยู่เฉยนะ เรียกออกมาเรียกออกมา เรียกออกมา เรียกออกมา เฮ้ย มานี่เอ๊ะนั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อน เออมานี่ เอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้โหบุกเข้าไปเลยนะในแคมป์คนงานแบบนี้
ค่ะแล้วเนี่ยตำรวจไปกันเพียบเลยมันต้องขนาดนั้นไหม
คุณผู้ชมดูอยู่แล้วก็ถามว่าต้องไปกันเยอะเหรอ ไม่คนก่อเหตุเองยังถามตำรวจเลย
ตำรวจทำเกินไปไหมมากันโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะฮะ
เห็นว่าคนงานนั้นตัวใหญ่ด้วย ใช่ฮะกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยตัวใหญ่
รายงานว่ามีปืนด้วยคุณ ใช่ครับตำรวจก็เลยต้องเนี่ยยกกำลังพล

คมป์นี้จะมีคนงานหลายกลุ่มนะ เออ ใช่ แต่แหมกลุ่มนี้นี่เห็นว่าชอบสร้างปัญหานะกินเหล้าเมาหาเรื่องคนงานคนอื่นๆในแคมป์แล้วคืนก่อนนะก็ไปไล่ชกต่อยคนงานที่อยู่ในแคมป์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
เรื่องของเรื่องคือกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยนั่งกินเหล้ากันอยู่กลุ่มผู้ก่อเหตุบางคนเนี่ยอาบน้ำอยู่ทีนี้ฮะมีเพื่อนคนงานนะไปเคาะประตูห้องน้ำ ป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกนานแล้วนะอาบน้ำนานแล้วนะเ พื่อนคนงานคนนั้นอะคิดว่าเพื่อนเขาอยู่ในห้องน้ำไม่คิดว่า เป็นกลุ่มผู้ก่อเหตุ เค่ะอืมค่ะ อืม เอาง่ายๆผิดคนน่ะ ออพอกลุ่มผู้ก่อเหตุออกมานะคนหนึ่งอะบอกว่าเอ้ยเอ็งจะเคาะอะไรก็เลยมี ปัญหากันในช่วงเย็น พอช่วงค่ำกลุ่มผู้ก่อเหตุยังนั่งกินเหล้าอยู่เออนี่แหละ

สี่ลุกขึ้นมา แต่แฟนหนูเขาบอกว่ามันเก่งมาจากไหน
มันมาทำคนสองคนขนาดนี้มันก็มาเรียกว่ามีอะไรกัน
เขาก็เลยบอกว่ามึงจะแต่ลูก
หัวหัวหน้าลูกพี่เขานะ หัวหน้าสมบูรณ์ไปถามเขาว่ามีเรื่องอะไรกันบอกหรือจะเอากับผม

นี่คือภรรยาของหัวหน้างานแล้วอยู่ในเหตุการณ์ด้วยไง
เหตุการณ์นี้นะตำรวจก็ต้องคุมตัวกลุ่มคนงานที่ก่อเหตุนี่แหละ
ไปสอบสวนแล้วก็แน่นอนค่ะก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหา
ส่วนเรื่องการค้นห้องคุณอยากรู้ไหมไอ้ที่หลังเวอะนั่น
ปรากฏว่าไปค้นไม่เจอ ไม่เจออาวุธนั้น ไม่เจออาวุธ
เพราะฉะนั้นยังไม่รู้เดี๋ยวต้องหาอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุก่อนนะคะ
ส่วนปืนมีไหมไม่เจอนะฮะ ไม่เจอค่ะ
กลุ่มผู้ก่อเหตุบอกโอ๊ยผมจะเอาปืนมาจากไหนล่ะครับ

ส่วนหัวหน้างานนะที่เข้าไปห้ามไปปรามแล้วถูกขู่นะหรือจะเอากับผมเนี่ยนะฮะ
ปรากฏก็กลัวลูกน้องเหมือนกันกลัวกลุ่มนี้เหมือนกัน
เขาตัวใหญ่ขนาดนั้นนะคุณไม่กลัวได้ไง
หนีไปล่ะหนีไปอยู่ไหนตอนนี้
เมียยังไม่รู้เลยนะเมียคือคุณวันดีที่ให้สัมภาษณ์เมื่อกี้
หลังเวอะแผลความยาว สิบห้า เซนนะคุณ
แล้วยังจะมี และยังจะมีหน้ามาพูดกับตำรวจอีกว่าจะมากันทำไมเยอะแยะ
คุณทำขนาดนี้ อืมค่ะ